สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับยังไม่ได้ตัดสินใจนะฮะคุณผู้ชมฮะว่า
จะส่งทีมชุดใหญ่ไปแข่งขันอาเซียนคลับหรือไม่
เพราะว่าจะต้องจัดการเรื่องของโปรแกรมลีกให้จบลงซะก่อนนะครับ
ผลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงครับ
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่า
ขณะนี้นะครับทางสมาคมเนี่ย
ยังไม่ได้ข้อตกลงยังไม่ได้ข้อสรุปครับ
ว่าจะใช้นักเตะชุดใดแข่งขันในศึกฟุตบอล
ที่มีกำหนดแข่งขันในวันที่
สิบสาม พฤศจิกายนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมครับ
เนื่องจากมองว่าทางสมาคมต้องโฟกัส
ที่การแก้ปัญหาในเกมลีกซะก่อนฮะ
ว่าจะจัดโปรแกรมการแข่งขันอย่างไร

จะเป็นชุดใหญ่ชุดสำรองหรือว่าชุดเยาวชน
ก็จะต้องอิงโปรแกรมการแข่งขันในลีก
ให้จบเป็นหลักซะก่อนนะครับ